ส่วนเรื่องของการบรรทุกฟางฟางอัดก้อนแห้ง
งเดี๋ยวนี้เขาเอาไปใช้เป็นทั้งอาหารสัตว์แล้วบางร้านกาแฟก็เอาไปตกแต่ง

ที่ปราจีนบุรีครับฟางอัดแท่งอะมันมีบางส่วนหล่นลงมาใส่อะไรรู้ไหมเอา
ใส่ท่อไอเสียคือเขาแต่งท่อไอเสียให้มันใหญ่ไง
พอฟางมันตกลงมามันแห้งอะมันร้อนใช่ไหมมันร้อนเสร็จปั๊บคราวนี้ไฟลุกดิ
เอาไม่อยู่ คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าไฟลามทุ่งไหมเป็นแบบนั้นเลยล่ะครับ
แล้วนี่ก็คือไฟไหม้ฟาง ถูกไฟไหม้ฟางแล้วไฟลามทุ่งทุ่งเนี่ย โอ้โหทั้งคันรถ
กู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมกบินบุรีครับกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตย่านรี
เร่งฉีดน้ำดับไฟที่ลุกไหม้รถทะเบียน จังหวัดปราจีนบุรี
บรรทุกฟางอัดแท่งมาเต็มคันเลยไฟไหม้รุนแรงนะครับ
บนถนนสายตรอกปลาไหลย่านรีครับ
บ้านโคกสว่างหมู่เจ็ดตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
เหตุเกิดบ่ายสามของเมื่อวานนะฮะ

ใช้เวลาตั้งหนึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะคุมไฟเอาไว้ได้

เพราะว่าน่าจะเปียกน้ำหมดแล้วนะฮะ
รถก็เสียหายทั้งคันคุณผู้ชมดู
นายวิศนุกองคำนะครับเขาเป็นคนขับรถคันนี้แหละ
นะฮะหนีออกมาได้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะ
เล่าบอกว่าโอ้โหพี่นักข่าวผมมาบรรทุกฟางอัดแท่ง
มาจากบ้านโคกอุดมตะบนหนองกี่
จะไปส่งให้ลูกค้าบ้านหนองปลือตะบนย่านรีน่ะ
เขาจะเอาไปเลี้ยงวัวเจ้านี้จะเอาไปเลี้ยงวัว

พอมาถึงที่เกิดเหตุบริเวณศาลเจ้าพ่อขุนเดชขุนจันทร์
หรือสารต้นตะเคียนขออภัยฮะต้นโพเฮียนต้นโพขออภัยนะ

เศษฟางที่บรรทุกลงมามันตกลงไปใส่ท่อไอเสีย
ถ้อยเสียอะไรของพี่มันจะใหญ่และยื่นออกมาขนาดนั้น
คือเขาดัดแปลงให้ปากท่อมันใหญ่
อ่านะอยู่หลังเก๋งคนขับนะครับ
มันมันโผล่ออกมาถ้าใครเคยเห็นรถที่เขาแบบ

ไฟไหม้ก็รีบจอดรถเลยจากนั้นเนี่ยคนบนรถมาด้วยกัน
สี่คนช่วยกันเคลียร์เคลียร์ฟาง
ไม่ทันล่ะครับไฟไม่ฟางใช่ไหมน้ำแข็ง
ไฟไหม้ฟางเนี่ยเอามันไม่ทันหรอกครับ

จนเนี่ยกว่าจะควบคุมได้ก็เสียหายหมดแล้วครับ